สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยเยอะแยะมากมายค่ะ
ที่ยืนอยู่ตรงนี้คือสวนดอกไม้หมื่นบุภา
อำเภอเบตงจังหวัดยะลามาเที่ยวเนี่ยก็กลัวเรื่องของสภาพอากาศเหมือนกันนะคะ
เพราะดูมาแล้วเขาว่าช่วงนี้ภาคใต้ตอนล่างฝนเยอะค่ะ
แต่พื้นที่ภาคเหนือยังคงน่าเที่ยวอยู่เลยนะคะทางตอนบนของประเทศค่ะ
แม้ว่าช่วงนี้อุณหภูมิจะอุ่นขึ้นเล็กน้อยนะคะ
บวกขึ้นประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสแต่ว่าช่วงดึกจนถึงช่วงเช้ายังอยู่ในเกณฑ์เย็น
ช่วงนี้ก็มีหมอกลงมาด้วยนะคะแต่ปัจจัยที่ทำให้ทางตอนบนของประเทศ
และทางตอนล่างของประเทศช่วงนี้แต่อากาศต่างกันลิบลับเลยนะคะ
ก็คือภาคใต้ฝนเยอะก็คือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
พัดพาความชื้นจากฝั่งนี้นะคะโดยเฉพาะช่วงที่เขาผ่านอ่าวไทยเนี่ย
เป็นความชื้นและกลายเป็นฝนในพื้นที่ภาคใต้ค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะคะ
ช่วงนี้ฝนตกได้ตลอดทั้งวันเลยซึ่งแตกต่างกับทางตอนบนลิบลับเลย
เหมาะกับกิจกรรมแคมปิ้งกิจกรรมกลางแจ้งต่างไม่ตกตลอดทั้งวัน
พอฝนเยอะแบบนี้นะคะคลื่นก็น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยจะเห็นว่าตรงนี้นะคะเป็นจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้ มากกว่า สองถึงสาม เมตร

ดึกถึงเช้าอากาศเย็นสบายค่ะแต่ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่าช่วงกลางวันฟ้าเปิดแดดดีนะคะ
อากาศค่อนข้างร้อนค่ะอาจจะทำให้เราป่วยได้นะคะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ